ภาพจากกล้องวงจรปิดคือหลักฐานสำคัญเหตุการณ์ที่เล่าไปว่ามีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปกระหน่ำยิงกลางงานแต่งงานในกรุงเทพอะค่ะ มีผู้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสี่นะคะแล้วคาดว่าเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบัน ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้ทีมข่าวของเราได้มาคือจะได้ยินเสียงเป็นเสียงปืนดังหลายนัดเลยอะค่ะ
โอ้โหยิงกันขนาดนี้นะคะคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
นาทีที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ดูลาดเหล่าด้วย
แล้วเหมือนกับว่าประชุมวางแผนกันในลานจอดรถ
เพราะว่าที่เล่าไปเมื่อวานก็จะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลายมุมใช่ไหมคะ
แล้วเหมือนกับว่าเขาขี่วนไปวนมามาดูลาดเหลามาดูเส้นทางหลบหนีกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะ เหมือนกับดูลาดเหลาแล้วเดี๋ยวไปจอดไปคุยกัน
ไม่แน่ใจวางแผนอะไรกันยังไงนี่คือในลานจอดรถ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะคะ
อันนี้คือจะเห็นว่าคนร้ายมีรถจักรยานยนต์กี่คันมากันกี่คนนะคะ
สามคันหกคน ขี่มาเหมือนกับหลังประชุมวางแผนอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ ครับ
สามคันแบบนี้นะคะ มากันหกคน ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังก่อเหตุด้วยค่ะคาดว่าเป็นเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
เห็นว่าสามคันขี่ตามกันมาแบบนี้ นี่เส้นที่จะไปออก
บุญถาวรนะคะแล้วแยกกันหนีค่ะมีคันนึงเลี้ยวออกไป
โผล่หน้ารัชดาภิเษกลอดใต้อุโมงค์ไป แบบนี้นะคะ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราคุยกับชาวบ้านคนหนึ่ง
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยค่ะกลุ่มคนร้ายจับกลุ่มคุยกัน
แล้วก็ได้ยินคนร้ายพูดในลักษณะที่ว่าร้านค้าอยู่ไหนวะ
พอได้ยินแบบนี้ก็คิดว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้หาร้านซื้อของอะไรหรือเปล่า
ก็เลยไปบอกว่าเนี่ยมีร้านค้านะ ตรงข้ามกับงานแต่งเลย ครับ

มีเด็กหนุ่มสองคนตอนบ่าย เดินมาผ่านมาเขาก็ คุยกันว่า

มีร้านขายของอะ อ่าขายของชำเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ยิน
เราก็เลยบอกว่าอยู่ตรงนู้นนะลูกมาอย่างเงี้ยอยู่หน้างานนั้นน่ะ
เนี่ยเดินไปหน่อยเดียวซ้ายมือก็บอกเขาอย่างนี้ นี่แหละค่ะ
ก็คือร้านค้าก็อยู่หน้างานแต่ง วันนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็เปิดใจกับนักข่าวนะคะ ครับ
วันเกิดเหตุลูกชายไปงานแต่งงานของเพื่อนสนิทก็คือเจ้าบ่าว
รู้จักกันมาตั้งแต่เรียนอนุบาลจนเนี่ยถึงมัธยมก็แยกย้าย
ต่างไปทำอะไรที่ตัวเองถนัด พอรู้ว่าเพื่อนสนิทแต่งงานก็ไปร่วมแสดงความยินดี
ตอนเกิดเหตุยอมรับเลยว่าครอบครัวทำใจไม่ได้จริงๆเพราะนี่คือลูกชายคนเดียวของบ้าน
แล้วมันไม่ใช่ปัญหาของลูกเลย ทำไมลูกต้องมาโดนลูกหลงต้องมาตายแบบนี้
คือตอนแรกมีข่าวออกไปในลักษณะที่ว่าลูกเป็นเด็กช่างแล้วเป็นคู่อริต่างสถาบันมาก่อเหตุหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
พ่อบอกว่าเอาปริญญามาให้ดูเลยก็ได้นะลูกไม่ได้จบช่างค่ะ
จบคณะบริหารจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะแต่เจ้าบ่าวเป็นเพื่อนตั้งแต่อนุบาลจนมัธยม
เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากพระสวดพระอภิธรรมเสร็จนะคะมีคนในงานศพหลายคนเห็นว่ามีชายวัยรุ่น
แปลกหน้า ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงในวัดอะมากันสี่ห้าคันมาขับวนไปเวียนมา
ไม่รู้ว่ามาทำไมไม่รู้ว่าเป็นใครครอบครัวของผู้เสียชีวิตกังวลใจมากเลยค่ะ
ถ้าเป็นปัญหาก็ไม่น่าไม่น่าเกี่ยวกับลูกผมนะเพราะลูกผมไม่มีอลิอะไรเลยเขาเป็นเด็กดีครับ
เมื่อวานเห็นบอกบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์แปลกหน้าขี่วนไปวนมาครับ ผมก็ไม่แน่ใจ
เขาอาจจะสันนิษฐานว่าเป็นเป็นกลุ่มนั้นหรือเปล่า ที่มาวนดูลาดลาว
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับ ถ้าเขาคือ คาดเดามา
ผมก็อยากให้ให้แบบปลอดภัยสำหรับคนที่มางานนะครับ เย็นวันนี้ค่ะ

ก็เปิดใจกับทีมข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเจ้าบ่าวไม่ได้มีปัญหากับใครเลย
แต่ยอมรับว่าเจ้าบ่าวจบมาจากสถาบันเด็กช่างจริงแต่จบมาตั้งนานแล้วนะคะ
จบมาสองปีแล้วก็ตอนนี้ก็ทำงงทำงานมีอาชีพ
ไม่มีปัญหากับใครด้วยตอนระหว่างเรียนอยู่ ผู้เสียชีวิตเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าบ่าว ครับ
รู้จักกันตั้งแต่อนุบาลจริงค่ะแล้วก็เรียนจบไม่ได้ไปเรียนช่างอะไรด้วยกัน
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครด้วยเจ้าบ่าวสะเทือนใจมาก
ที่ต้องสูญเสียเพื่อนสนิทไปแล้วก็มีเพื่อนสนิทอีกสี่คนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้

เครียดค่ะก็ตอนนี้ก็ยังสะเทือนใจอยู่ค่ะเพราะว่ามันก็งานมงคลเราอะเนาะ
ค่ะ เพราะตอนนี้เขาจิตใจยังแย่อยู่ค่ะ
แบบว่าเขายังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาเสียเพื่อนเขาไปในแบบ
เขาโทษเหมือนเขาโทษตัวเองค่ะว่าแบบว่าเขาต้องทำให้เพื่อนเขาเสียชีวิตหรือเปล่า
ยันชัดเจนว่าเจ้าบ่าวของเราไม่ได้รู้จักคู่อริที่มายิงในงานเลย

ริงค่ะ อยากฝากถึงตำรวจ
ตามคนร้ายหน่อยนะคะเพราะว่าก็เสียใจกันทุกคนเลยค่ะ
ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในวันของตัวเองเหมือนกันค่ะ
ทีมข่าวของเราคุยกับหนึ่งในคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้คุณเบียร์ค่ะ
คุณเบียบอกว่าวันเกิดเหตุเขากับแฟนก็คือนางสาวพรไปร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวตอนบ่าย
ก่อนเกิดเหตุไม่กี่ชั่วโมงเพราะว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยม
ช่วงเกิดเหตุเขากับแฟนนั่งหันหลังให้ถนนในงานทุกคนสนุกมากก็งานมงคลน่ะนะคะ
จู่มีเสียงปืนดังขึ้นแฟนของเขาล้มลงไปกองกับพื้น

ก็รีบเข้าไปช่วยเห็นแฟนถูกยิงเขาที่ไหล่ซ้าย

ในเฟิร์สเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต

ไม่ใช่เด็กช่างเลยครับ
เป็นเพื่อนสมัยมัธยม

คุณยิงคนที่เขาไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องด้วยเลย

อยากให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
คนร้ายให้ได้ครับเพราะว่าคนที่โดนยิงส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยอยาก
ให้รู้ไว้ครับว่า คุณยิงยิงผู้
หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะครับ ที่ไม่สามารถสู้อะไรคุณได้อยู่แล้ว อย่างน้อยๆเขาก็
จะได้รู้ไว้ครับว่าเขายิงผู้หญิง มันอุกอาจมากๆเลย ความรู้สึกเราพูดมาได้เลยค่ะ ก็ ผม ผมทรมานครับที่ต้อง ต้องโทรโทรไปหาแฟน
ทรมานร้องไห้ เพื่อนผมที่ไม่ได้เจอกันนานก็ต้องมาตาย ต้องไปถามตำรวจค่ะ

ไปตรวจสอบเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
คนร้ายแยกกันหนีจากถนนรัชดาเนี่ย
ก็มีคันหนึ่งที่ใช้เส้นทางไปทางรังสิตปทุมธานี
ก็ตำรวจบอกว่าเร็วนี้ค่ะพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
คาดว่าจะจับคนร้ายได้เร็วนี้